นอกจากการประชุมคอรมอลวันนี้จะมีเรื่องของมาตรการช่วยเหลือชาวนาจากเรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องเป็นข่าวดีของผู้ใช้บรรยงานครับ
กระทรวงแรงงานก็จะมีการนำเสนอที่ประชุมคอรมอลให้รับทราบเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ขณะที่กระทรวงคมนาคมก็เสนอแผนในการจัดซื้อรถเมย์ไฟฟ้าของกสมก สองร้อย คันนะครับ วงเงินทั้งหมด สองพันสามร้อย ล้านบาท
ติดตามทั้งหมดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
แก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำให้กับชาวนาค่ะ
พร้อมกับนำข้าวหอมมะลิข้าวรวมพลัง
บรรจุถุงละห้ากิโลกรัม
ที่ชาวนาทั่วประเทศได้ร่วมมือกันทำขึ้นเพื่อจำหน่ายกันเองค่ะ
มอบให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
ปัญหาของรัฐบาลที่พยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวนา

พร้อมย้ำถึงแนวทางการปรับพื้นที่การเพาะปลูก
ซึ่งก็ไม่ใช่การยกเลิกพื้นที่เพื่อที่จะปลูกข้าวค่ะ
แต่พื้นที่ใดที่ปลูกข้าวแล้วได้รับความเสียหาย
ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกค่ะ
นอกจากนี้ค่ะการดูแลข้าวต้องทำทั้งตลาดภายในและภายนอกประเทศค่ะ
ทางนี้เชื่อว่าหากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางร่วมมือกัน
ก็จะทำให้การยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาดีขึ้นได้ค่ะ
ขณะที่นายสุเทพก็ยืนยันว่าการเข้าพบครั้งนี้ไม่ได้จัดฉาก
แต่มีความต้องการที่จะขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะนายกรัฐมนตรีจะห้ามไม่ให้เดินทางเข้ามาขอบคุณก็ตามค่ะ
ซึ่งทางสมาคมก็เห็นว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนั้นตรงจุด
และเป็นไปตามแนวทางสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรค่ะ
เราทำข้าวหอมมะลิเพราะว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นเป็นข้าวที่ทุกคนบริโภคและข้าวคุณภาพแล้วเรามีข้าวหอมปทุม หอมปทุมเนี่ยเป็นโครงการของสมาคมที่ส่งเสริมนาแปลงใหญ่ หลายๆที่เราใช้หอมปทุมเป็นตัวหลักแล้วก็โรงสีที่เป็นเครือข่ายเราเนี่ยเป็น
เราเลือกเป็นโรงสีคุณธรรมครับวันนี้เข้ามาด้วย
เขาจะซื้อข้าวหอมปทุมของสมาชิกสมาคมเนี่ย ทั้งหมดที่เราปลูก
ในราคาที่คำนวณแล้วเนี่ยชาวนาต้องมีต้องอยู่ได้
คือวันนี้วันนี้ ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็กล่าวถึงกรณีที่ได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอ
ลงพื้นที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวนาค่ะ
เห็นว่าได้ผลทางจิตใจที่ดีทุกภาคส่วนและองค์กรต่าง
ก็คิดช่วยเหลือชาวนาซึ่งเป็นสิ่งดีเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนา
แต่ตอนนี้ก็ต้องไม่ลืมว่าราคาข้าวนั้นในตลาดโลกมีราคาที่ลดลงมากค่ะ
และเราต้องส่งออกแต่ราคาตลาดโลกมันลงมาก
ปัญหา ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยผลิตเกินที่เราบริโภค แล้วเราต้องส่งออกแต่ราคาตลาดโลกเนี่ยมันลงมาก เพราะฉะนั้นการที่จะช่วยกันภายในประเทศส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็คงจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวนานะ
ขณะที่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอขออนุมัติวงเงินกว่า สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
เพื่อดำเนินสองโครงการลดพื้นที่การปลูกข้าว
ได้แก่โครงการปลูกพืชปุ๋ยสด
ที่ปรับปรุงจากโครงการถ่ายกลบต่อสั่งและปลูกพืชปุ๋ยสด
นาข้าวพื้นที่ สองแสนไร่ครอบคลุม สิบเก้า จังหวัด
โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ไร่ละ สี่พัน บาทค่ะโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่าย
ไร่ละไม่เกิน สองพัน บาท แล้วก็ไม่เกินรายละ สิบห้า ไร่ค่ะ
ขณะที่กระทรวงแรงงานนะคะจะขอเสนอให้คณะรัฐมนตรี
รับทราบการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
ที่จะมีการปรับขึ้นตามมติคณะกรรมการค่าจ้าง
โดยการปรับจะขึ้นอยู่ในช่วง ห้าถึงสิบ บาท
แล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าค่ะ
กระทรวงคมนาคมค่ะเสนอขออนุมัติแผนการจัดซื้อ
รถรถเมย์ไฟฟ้าขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
คันค่ะวงเงิน สองพันสามร้อย ล้านบาท
และการปรับปรุงรถโดยสารเก่าอีกหกร้อยเจ็ดสิบสองคัน
วงเงินสามร้อยล้านบาทค่ะ
ขณะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะเสนอร่างกฎกระทรวง
การสร้างการตั้งการรวมการยุบเลิกวัด
การขอรับพระราชทานวิสุงคามศรีมา
และการยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระพิสุอยู่จำพรรษาพศค่ะ
และหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นค่ะ
ในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ